ผมไม่รู้ว่ามีสำนักงานกีฬามวยไว้มีไว้เพื่ออะไร
มีไว้ช่วยเหลือวงการมวยทำให้ดีขึ้น
หรือว่ามีทำให้วงการมวยไทยตกต่ำลง
วันหนึ่งคุณต้องไปดูมวยไทยในต่างประเทศ

แต่ก็ยังดื้อจากกันเอง
มันไม่ควรมีการจัดแข่งขันมวยแล้วในช่วงเวลาที่เกิดการติดโควิดในประเทศไทยจากสนามมวยนะช่วงนั้นน่ะคือช่วงที่ควรจะต้องงดมวยไปแล้ว
แต่ก็ยังดื้อจัดกันเองนะครับ ก็ส่วนของเราก็ผิด
แต่ว่าหลังจากนั้นแล้วสิ่งที่ดีก็คือวงการมวยไทยคือวงการเดียวในประเทศนี้
คือสังคมเดียวที่ออกมาเปิดหน้าและยอมรับว่าพวกเราติดโควิด

ก็ต้องมีค่ายมวยในสังกัดอีกประมาณ เจ็ดสิบ ค่ายที่ต้องดูแล ซึ่งที่ผ่านมาตลอดระยะเวลา ห้า เดือน เราใช้เงินไปแล้วประมาณ สิบ ล้านได้มั้ง
ยังนึกไม่ออกเรื่องของ สำนักงานกีฬามวยที่มีทำประโยชน์ให้กับวงการมวยนะ
อย่าว่าแต่ช่วงโควิดเลยเอาว่าก่อนโควิดด้วย สิ่งสำคัญที่สุดคือการเยียวยานักมวย
จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้เงินกันผมไม่รู้ว่ามีสำนักงานกีฬามวยไว้มีไว้เพื่ออะไร
มีไว้ช่วยเหลือวงการมวยทำให้ดีขึ้นหรือว่ามีทำให้วงการมวยไทยตกต่ำลง
ทุกคนเนี่ยคือเจ้าของมวยไทยร่วมกัน มวยไทยไม่ใช่ของผม มวยไทยไม่ใช่แค่ของใครคนใดคนหนึ่ง
คนที่เกิดมาเป็นสัญชาติไทยนั่นคือเจ้าของมวยไทยร่วมกัน
ดังนั้นเนี่ยอย่าตีค่ากีฬามวยไทยต่ำจนเกินไป
คุณลองคิดดูว่าวงการมวยไทยในบ้านเราที่คุณประนามนักประนามหนาเนี่ย วันหนึ่งเกิดมันไม่มีอยู่แล้วในประเทศนี้
คุณต้องไปดูมวยไทยในต่างประเทศ คุณจะมีความรู้สึกยังไง
ถ้ามวยไทยมันต้องจบลงใน gen นี้ใน generation นี้ คุณจะเอาหน้าไปต่อบรรพบุรุษได้อย่างไร